ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าอีกคดีนะครับ
วันนี้เราก็แกะรอยให้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพิ่งได้รับการเปิดเผยล่าสุดเพิ่มเติมมาด้วย
ทีมข่าวของเราได้มานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

นางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่ปี
เธอถูกทำร้ายถูกฆ่า
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ค่ะรถกระบะหายไป
เงินสดอีกหนึ่งแสนบาทด้วยที่หายไป
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่แยกบ้านเหล่านะครับ
อยู่ห่างจากจุดเจอศพนางกันนิกา

คนร้ายเนี่ยเอาศพมาทิ้งเอาไว้แล้วก็
เอารถกระบะกับเงินสดหนึ่งแสนบาทของเธอ
เนี่ยหนีหายไปนะฮะนางกันนิกาเป็นชาวบ้าน
พระคือตะบนพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นี่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดมานะครับ
เดี๋ยวค่อยดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะเห็นรถกระบะคันหนึ่ง
นี่นะฮะคือมันเป็นภาพกลางคืน

อ่านี่ไงถ้าอันนี้มองเห็นชัดแล้วว่าเป็นรถกระบะ

เป็นไฟท้ายสองดวงแล้วก็เป็นหลังที่เป็นกระบะ
ซึ่งมันคล้ายกับลักษณะของรถกระบะของผู้ตาย

ขับผ่านมาที่บริเวณตรงนี้
ซึ่งห่างจากจุดเจอศพห้าร้อยเมตร
นี่ฮะอันนี้ของถ้าเปรียบเทียบนะ
รถกระบะของนางกันนิกาผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นสีนี้ลักษณะแบบนี้
ฝั่งขวามือคือภาพจากกล้องวงจรปิด

ตีหนึ่งแปดนาทีนะครับ

คือรถนี้คันนี้รถกระบะต้องสงสัยที่ขับผ่านบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย

คันแรกขับเข้ามาช่วงตีหนึ่งแปดนาทีของวันที่สิบกรกฎาคม

แต่ถ้าคืนก็คือวันที่เก้าอะคืนวันที่เก้า
อีกคันขับมาเนี่ยเป็นช่วงเช้าแล้วหกนาฬิกาสี่นาที
นะแต่มันยังดูมืดอยู่แต่เป็นช่วงเช้าแล้วนี่ฮะคันนี้เป็นเช้าของวันที่สิบ
กรกฎาคม จากข้อมูลที่ทีมข่าวได้มารถทั้งสองคันเนี่ย
ไม่ได้ขับกลับมาในเส้นทางเดิมนะฮะ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลจากตำรวจชุดสืบสวน
บอกว่าคนร้ายขับรถกระบะเพื่อนำศพนางกันนิกามาทิ้ง
ในจุดที่เจอศพตอนกลางคืน แล้วใช้อีกเส้นทางหนึ่ง
เพื่อขับรถหลบหนีออกจากพื้นที่ นี่นะฮะ เป็นภาพเหตุการณ์ของกระบะสองคัน
ในคืนวันที่สิบ คืนวันที่เก้าต่อเนื่องวันที่สิบกรกฎาคม
มันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจนาโน
ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
จะเห็นกระบะนี่ครับสิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีพบชายใส่เสื้อยืดสีแดง
ขับรถกระบะหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานสี่ห้าหนึ่งสองนครปฐม
คันนี้ใช่เลยค่ะนี่คือคันรถของผู้ตาย
คือถ้าเทียบกันเนี่ยทั้งสีทั้งรุ่นยี่ห้อทะเบียนตรงเป๊ะ
ใช่เลยนะฮะรถของนางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่ปีผู้ตาย
ขับออกจากบ้านในวันที่หายตัวไปเนี่ยเธอขับคันนี้นี่แหละ
คันนี้ใช่เลยนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
ส่วนภาพวงจรปิดอีกมุมเป็นภาพจากกล้องของจุดตรวจที่เดียวกันนะครับ
นี่ เปิดกระจก ผู้ชายคนนี้ นะขับรถกระบะคันนี้ โอ้โห เห็นชัดเลยอะ
มุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครราชศรีมา นี่นะฮะ ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย ค่ะ
ลงมือฆ่านางกันนิกา ในช่วงบ่ายวันที่เก้ากรกฎาคม
แล้วก็เอาศพไปทิ้งในป่า จากนั้นคงจะเอารถเธอไปด้วย
ในรถนี่มีเงินอยู่หนึ่งแสนบาทนะครับเป็นเงินสด แล้วเอารถไปทำความสะอาด ค่ะ
นี่ฮะ โอ้แต่มุมนั้นเห็นชัดมากเลยนะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
เพราะว่าเขาเปิดเปิดกระจกขับมาเลยนะอันนี้คือภาพช่วงบ่ายวันที่สิบกรกฎาคม
ซึ่งมันจะย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือกลางคืน ของ คืนวันที่เก้า
ต่อเนื่องวันที่สิบแล้วก็เช้าเช้าตรู่เลยหกโมงเช้าวันที่สิบ
อันนี้กลางคืน ประมาณตีหนึ่งกว่ามีกระบะคันนี้
ซึ่งมันไม่แน่ใจหรอกว่าจะใช่คันนี้ไหมแต่ว่ารักษณะมันใช่
คือรถกระบะเออ เพราะภาพมันมืดใช่ไหมฮะมันเป็นช่วงกลางคืนกล้องวงจรปิดช่วงกลางดึก
แล้วดูช่วงหกโมงเช้า หกโมงเช้าก็จะเป็นรถคันนี้ที่ขับ ผ่านเส้นทาง
จนมาเป็นช่วงบ่ายเข้าสู่บ่ายอีกวันหนึ่งก็จะเป็นช่วงภาพช่วงกลางวัน
ใช่ไหมฮะแล้วจะมีช่วงหนึ่งที่คนขับรถเขาเปิดกระจกออกมาด้วย
ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเปิดกระจก
เห็นไหมแต่รถกระบาดเนี่ยคือของของนางกันนิกาเลย
แน่นอนทะเบียนเดียวกันรุ่นสีเดียวกันหมด
เพียงแต่ไอ้ภาพตอนกลางคืนเนี่ยมันจะใช่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
แต่ว่ามันก็ดูแล้วแหมมันก็ลักษณะ รถมันใกล้เคียง ใกล้เคียง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสันนิษฐานว่าคนร้ายช่วงบ่ายสิบกรกฎาคมเนี่ย
พอขับรถผ่านด่านตรวจนาโนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทางโคราชเนี่ย
คือรถคันนี้ก็คงจะผ่านไปแล้วก็อาจจะถึงขั้น
เอาไปขายต่อเรียบร้อยแล้วก็ได้ นะฮะ ข้อมูลจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีอยู่เนี่ย อืม
มันสอดคล้องกับข้อมูลที่ตำรวจได้รับมานะครับคือคนร้ายนำศพนางกันนิกาไปทิ้ง
ช่วงกลางดึกวันที่เก้ากรกฎาคม แล้วก็ใช้เส้นทางจากอำเภอเมืองขอนแก่น
อำเภอบ้านฝาง ขับรถผ่านอบตบ้านเหล่าเลี้ยวซ้ายมาที่จุดที่ทิ้งศพ
แล้วใช้เส้นทางถนนเลี่ยงเมืองขับไปยังอำเภอบ้านไผ่เพื่อหลบหนีต่อไป
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาสำหรับคดีนี้
ซึ่งมันต้องไขคดีต่อไปว่า คนร้ายคนนี้คือใครแล้วก็ รถคันนี้ไปถึงไหนแล้ว
นะจะขายต่อหรือยังหรือว่าเงินสดหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ที่ผู้ตายเขามีติดรถติดตัวอยู่เนี่ยค่ะมันหายไปไหนอะไรยังไง
อืมวันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบพื้นที่ที่พบศพแล้วก็บริเวณใกล้เคียงห่างจากจุดพบศพหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย
มันมีวัดอยู่ค่ะชื่อว่าวัดป่าบุญทันตานะคะ
ทีมข่าวเราก็ลองไปสำรวจดูแหละว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติผิดสังเกตบ้างไหม
คุณจิรยุทธ์เนี่ยเดินไปถึงตรงห้องน้ำของวัด
ไปดูตรงประตูห้องน้ำแรกคุณผู้ชมดูตรงนี้ค่ะ
เห็นรอยเปื้อนสีแดงนี้ไหมคะเขาบอกว่ามันเป็นรอยเปื้อนคล้ายกับรอยเลือด
ครับแล้วลักษณะเนี้ยมันเป็นเหมือนมือคนแล้วก็นิ้วคน
เนี่ยจะเห็นเลยเหมือนเป็นมือแปะเอาไว้แบบเนี้ยค่ะ เหมือนตะเกียกตะกาย
หรือเปล่า ภาพนี้เสื้อดำนี้ผู้ตาย
เจ้าอาวาสวัดป่าบุญทันตานะคะถามถึงว่า
ท่านเจ้าอาวาสเห็นหรือยังเห็นหรือเปล่าว่าตอนนี้มีรอยเปื้อนสีแดงเหมือนรอยเลือดอยู่นะ
คนร้ายมาก่อเหตุอะไรแถวนี้หรือเปล่า
เจ้าวาดบอกฟังอาตมานะจิรายุทธ์
ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำของวัดสร้างขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
รอยสีแดงเนี่ยอาตมาเห็นแล้วเพราะมันเกิดขึ้นตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
แล้ว ใช่เจ้าอาวาสบอกว่าคือช่วงที่มาทาสีสาราวัดนะคะ อ้าวเหรอ
ไปใช้ห้องน้ำแล้วพอดีมือมันเปื้อนสีอยู่
เอามือนั้นไปจับประตูมันก็เลยกลายเป็นรอยแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสยืนยันนะคะว่าไม่ใช่รอยเลือด
เป็นรอยสีที่ช่างทาสีมาทำเลอะเอาไว้

พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตรงห้องน้ำหรือว่าตรงจุดพบศพเนี่ย
ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีคนเข้ามาหรอกเพราะมันมืดมากแล้วก็เปลี่ยวมาก
คุณผู้ชมดูมีแต่ป่ามีแต่แบบต้นไม้ใบย่าอย่างเดียว

ช่วงกลางวันจะมีแค่เจ้าของไร่มันสัมปะหลังมาดูแลไร่
บางวันเท่านั้นเองกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึง
ช่างที่ว่าเขามาทำหินขัด แล้วเขาไปให้

เหมือนไปดูอยู่
มันไม่ค่อยมีคนมาไม่ค่อยมีคนมา
ทางเข้าวัดก็เท่าเข้ามาตรงนี้
เข้าตรงนี้ ข้างหลังมันเป็นเป็นไร่ป่าเที่ยว ป่ามันสำปะหลังอะไรของ ของชาวชาวบ้าน ข้างหลังครับข้างหลัง
มันจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาตอนกลางคืนใช่ไหม

แสดงว่าที่ออกไปว่าเป็นคราบเลือดคงคงไม่ใช่ความจริงแล้ว เป็นสีช่าง
เขาทำให้เขาเขาไปอาบน้ำเขามือไปไปเปิดไป ไปเปื้อนไปจับ
มันก็เลย ก็เคยเห็นตั้งแต่เดือนที่แล้วเห็น
ช่างทำไมถึงทำสกปรกอย่างนี้ก็ไปดูอยู่

สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกนพก้าวสมณัฐ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ตอนนี้แบ่งกำลังชุดสืบออกเป็นหกทีมทุกทีมจะลงพื้นที่สืบสวนหาตัวคนร้าย
แล้วตอนนี้ตำรวจรู้ตัวบุคคลต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการตายของนางกันนิกาแล้ว
ประมาณสองถึงสามคนนะคะครับซึ่งกลุ่มคนต้องสงสัยเนี่ย
เป็นกลุ่มนักพนันที่มักจะชวนกันเล่นไฮโล ซึ่งนางกันนิกาผู้ตายเองก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยค่ะ
อืม ทีนี้เขาบอกว่าตอนเนี้ยบางคนเนี่ยออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
แต่มีบางคนติดต่อมาจะเข้าให้ปากคำเหมือนกันก็เดี๋ยวจะรอตรวจสอบ
ซึ่งตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
เกี่ยวข้องกันในเรื่องเส้นทางเนี่ยตำรวจเก็บมาครบทุกอย่างแล้ว
แต่ยังบอกรายละเอียดตอนนี้ไม่ได้เพราะอาจจะกระทบกับการทำงานสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ตอนนี้สิ่งที่ขาดเนี่ยแค่พยานหลักฐานเชื่อมโยงสู่ตัวผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
ถ้าหลักฐานครบเมื่อไหร่จะขอสารออกหมายจับบุคคลทั้งหมด
ตำรวจใช้ข้อบุคคลทั้งหมดนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นี่คือเส้นทางของรถต้องสงสัยตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เจ้าหน้าที่ได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตรวจสอบได้มาด้วย

นางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่ปี ถูกพบเป็นศพถูกทิ้งหมกป่าอยู่นะครับ
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต เธอเป็นชาวบ้านตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คาดว่าถูกทิ้งศพเอาไว้เก้ากรกฎาคม แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
เราไปคุยกับผู้ที่เป็นหลานของผู้ต้องสงสัยนะฮะ
เพราะว่าเขาเคยไปเล่นไฮลงไฮโลอะไรอยู่
ก็ต้องขอปิดบังตัวตนหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอคือหลานของผู้ชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในตอนนี้
แต่ปกติเนี่ยเธอไม่ค่อยได้พูดคุยอยู่แล้วผู้ชายคนนี้คือน้าชายของเธอ
เพราะน้าไม่ค่อยอยู่บ้านน้าทำงานรับจ้างขับรถตู้
แล้วก็ชอบออกไปเล่นพนันไฮโล
ทำให้ไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาที่จะอยู่บ้านไม่อยู่บ้าน
หรือออกจากบ้านไปแล้วจะไปไหนอะไรยังไงบ้างเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะน้าชายจะตระเวนเล่นไฮโลตามที่ต่างกับเพื่อนแต่ไม่ได้ไปบ่อนใหญ่
บางทีก็หายไปสองวันถึงกลับบ้าน แล้วเวลาจะได้เสียเท่าไหร่อะไรยังไง
น้าก็ไม่เคยมาเล่าให้ฟังแต่บางครั้งน้าชายของเธอเนี่ยก็จะมาขอเงินเธอบ้าง
ขอร้อยสองร้อยเพื่อเอาไปใช้จ่ายนะครับ
ส่วนจะมีปัญหาเรื่องการเงินหยิบยืมจากใครอะไรยังไงเธอก็ไม่รู้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางกันนิกาเธอไม่รู้เหมือนกันว่าน้าชายจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
ตอนนี้เธอก็อยากรู้ความจริงเหมือนกันส่วนน้าชายเธออยู่ไหนเธอบอกเธอติดต่อไม่ได้
ก็เลยยังไม่ได้ถามกันเมื่อวานนี้ช่วงสายสายมีคนมาบอกว่าน้าชายเนี่ยกลับมาที่บ้านไหมนะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครที่จะรู้ว่าน้าชายมาไม่มาอะไรยังไงไม่รู้ความเคลื่อนไหวด้วย
ส่วนตัวเชื่อว่าน้าไม่ใช่คนร้ายฆ่าคนตายเพราะน้าชายเป็นคนใจดี แม้จะเป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดัง
แต่ตัวใหญ่อย่างนี้น้าชายเธอเนี่ยเธอบอกว่าขนาดปลาเนี่ยน้ายังไม่กล้าฆ่าเลยจะไปฆ่าคนได้ยังไง
ตอนนี้เป็นห่วงน้าชายมากที่อาจถูกคนร้าย ฆ่าปิดปากก็เป็นได้เธอบอก
เพราะว่าน้าชายเนี่ยอาจจะไปรู้เห็นรู้เรื่องการเสียชีวิตของนางกันนิกาหรือเปล่า
ถ้าน้าฟังอยู่เนี่ยเธอบอกว่าอยากให้น้าออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจมาพบกับตำรวจ
จะได้รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ เราก็ไม่รู้มีปัญหาไหม เรื่องหยิบยืมกันมีไหมเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า เขาจะไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้ให้ใครฟัง แล้วก็ไม่เคยมีใครไปซักเขา แต่แต่คนเล่นนะเนาะบางทีเขาอาจจะไปหยิบไปยืมไปเป็นหนี้สินนอกบ้านไหมเราก็ไม่รู้
แต่เขาก็คือเขาตัวคนเดียวเขาก็ไม่ได้มานั่งเดือดร้อนใครในตรงจุดนี้
พี่ดูข่าวเหมือนกันเนาะวันเช้าพี่ก็ดูเขาบอกว่าไม่ต่ำมีเป็นไม่ใช่ตาต่ำคนเดียวสองคนอะเนาะ
แต่พี่ก็คิดว่าน่าจะถ้ามีส่วนร่วมจริงพี่ก็คิดว่าน่าจะแค่มีส่วนร่วมน่าจะไม่ใช่คนลงมือ
ถ้าแกกลับมาถ้าแกรู้หรือแกดูพี่ก็อยากให้แก ออกมาบอกเขาเหมือนกันแหละว่า
เหมือนตำรวจจะไปสอบสวนหรือจะถามหรือใครจะมาถามก็อยากให้บอกเขาเหมือนกันว่าคืออะไรเหตุเกิดเพราะอะไรผิดหรือไม่ผิดจริง
ถ้าผิดก็อยากให้ออกมาซะเพราะทุกวันนี้มันก็มาสู้ได้ถ้าเราไม่ผิดเราก็สู้ถูกไหม
คือผู้ตายวันที่ไปเจอศพเนี่ยสภาพมีบาดแผลที่ศีรษะนะฮะต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดในตอนนี้ด้วย
ตอนที่เรากำลังคุยกับ หลานสาวของผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ คือเท่าที่สังเกตเนี่ย แหมมันมีรถกระบะขับมาจอดที่หน้าบ้านนะครับ
เราก็เลยไปถามคนที่อยู่บนรถกระบะบอกว่าก็มาตามหาตัวของผู้ชายคนนี้เหมือนกัน สมมุติว่าชื่อในปอก็แล้วกัน อืม ค่ะ
ติก็ไปถามเขาบอกนี่มาตามหาปอเหมือนกันปอเนี่ยกู้เงินเข้ามาหมื่นนึงเนี่ยตั้งแต่มิถุนายนแล้ว ปกติต้องส่งให้วันละห้าร้อย
นี่ไม่ส่งมาหลายวันก็เลยต้องมาตามหาที่บ้านหน่อยโทรไปก็ไม่รับสายติดต่อไม่ได้ค่ะ
ติก็เลยถามว่าเอ้า แล้วในปอนี่เขากู้เงินไปทำอะไรอะพี่ คนบนรถบอกว่า กู้ไปเล่นพนัน อ่าอันนี้ในปอนะฮะ เขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องคดีที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เสื้อ น้ำเงิน ค่ะ

เขาก็ใช้ได้เขาบอกผมก็ทำเป็นลูกค้าต่อพี่เข้าใจไหมคือแบบ
แบบว่าคนนี้ใช้ได้มีความรับผิดชอบอย่างนี้
ผมก็เปิดแค่นั้นแหละอืมแต่ผมก็ไม่ได้รู้ว่าเขานึกมา
ลูกค้าเขาเนี่ยแสดงว่าเป็นเพื่อนกับเขาหรือว่าไง น่าเป็นเพื่อนกับเขานะ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ยังติดตัวติดตามนายปอไม่ได้หรอกค่ะแต่ไปเจอคนที่เป็นคนรับเงินจากนายปอเวลาส่งดอกให้ส่งเงินให้กับเจ้าหนี้ที่มาทวงนี่แหละ ครับ
สมมุติว่าชื่อนางจงก็แล้วกันนะคะไปเจอนางจงนางจงบอกว่าปอไปกู้เงินแก๊งเงินกู้มาจริงๆหนึ่งหมื่นบาทตั้งแต่มิถุนายน
เสียดอกร้อยละยี่สิบส่งวันละห้าร้อยซึ่งในปอเนี่ยจะเอาเงินมาฝากไว้กับเธอนี่แหละทุกวันเลย
เมื่อวานนี้ช่วงสายสายในปอก็มานะขับรถตู้มาคนเดียวเอาเงินมาฝากไว้ให้ห้าร้อยบาท
ก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีท่าทางพิรุธอะไรซึ่งในปอจริงเนี่ยรู้จักกับนางกันนิกาผู้ตายมาระยะหนึ่งแล้ว
แต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ขับรถตู้มา มาคนเดียว สามโมงสี่โมงเช้า แกจะมาตลอดเอาเงินมาฝากไว้
เงินรายวัน ห้าร้อยบาท หมื่นนึง นั่นแหละ เขากู้มาเท่าไหร่ครับแม่ แล้วเงินที่เขากู้ไปหนึ่งหมื่นนี่เขาเอาไปทำอะไรคุณแม่
ก็มากินก็ไปเล่นน่ะฝั่งนู้นเขาก็ไปเล่นกันกับเขานั่นแหละ เล่นอะไร เล่นไฮโลเขาน่ะเขานัดกันเล่นน่ะ
วันที่เขามาล่าสุดเขามีท่าทางอะไรเขาบอกอะไรนอกจากเรื่องมาเอาเงินมาฝากครับแม่
พูดอะไรเลย แล้วมีแต่เราถามแก นายจะเรียกเขานายเนอะเวลาแกแต่งตัวเท่เด้
ถ้าแกออกรถตู้น่ะแต่งตัวดีเรียบร้อยเอานายนายจะไปไหนวันนี้ทำไมขี่รถตู้มาหรือว่าอย่างนี้
จะไปกับนายกับนายกับนายแกจะพูดอย่างนี้นายได้อีกก็ได้วางสิ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่าในปอคนนี้เนี่ยยังเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำ
กับในทุนคนหนึ่งด้วยเราก็ตามไปอีกตามไปคุย
สมมุติว่าชื่อนางจำนองก็แล้วกันนะคะ
นางจำนองเนี่ยบอกว่าในปอเอามอเตอร์ไซค์รุ่นซุปเปอร์คัพไอสีเหลืองมาจำนำจริงๆ
บาทเมื่อยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เรื่องปัญหาหนี้สินอะไรเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอก

คิดว่ามันเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมแม่
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่า

แม่เห็นว่ามอเตอร์ไซค์สีเหลืองนี่ของใครครับ

เขามาฝากแม่ไว้ส่วนมากพวกที่ขาดเงิน

หมื่นเท่าไหร่แม่ หมื่นห้า หมื่นห้า

เดือนที่แล้วแล้วเขาต้องส่งยังไงดอก
เขาก็ว่าเอาดอกมาตัดแต่เขาไม่มีเงิน
พวกพวกเดือดร้อนไงพวกพวก
พวกที่ว่าเออถ้าเดือดร้อนให้แม่ช่วย

เขาบอกไหมว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรครับ?

แล้วเขาเอามาเอามาไว้บ่อยนะครับ

เรารู้เกี่ยวเขาเนี่ยเรื่องเล่นไฮโลเรารู้ไหมครับ
เรื่องเล่นไฮโลพวกนี้มันก็จะเล่นทั่วไปอะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่เขาบอกรู้จักในปอมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาให้ข้อมูลสำคัญสำคัญมาทั้งหมดสามประเด็นด้วยกัน
เรื่องแรกในปอเท่าที่รู้จักมานะ

แต่ไม่เคยมีประวัติวิ่งราวชิงทรัพย์อะไรแล้วก็จริงๆนิสัยก็ค่อนข้างดี ประเด็นที่สองคือนายปอสามารถฆ่านางเล็กได้หรือ
เปล่าเขาบอกไม่น่านะแต่ถ้าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสงสัยก็คือว่าถ้าในปอไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยทำไมไม่ออกมา

สำหรับภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นชายต้องสงสัยขับรถของนางเล็ก
หรือว่านางกันนิกาที่สวมเสื้อสีแดงในรถกระบะค่ะ
ภาพที่ที่เราได้จากกล้องวงจรปิดอะ

แต่รูปร่างคล้ายในปอ
ในเรื่องของการพนันก็รู้
ก็รู้คนส่วนมากก็รู้

เล่นมาตั้งแต่ อ่า
ถ้าเล่นนี่ก็เล่นตั้งนานแล้วล่ะ
ก็รู้ว่าเล่นตั้งนานแล้วล่ะ

เขาก็รู้จักกันตั้งนาน
เรื่องฆ่าชิงทรัพย์
แต่ถ้าถามผมอย่างที่ผมรับทราบมาเนี่ย
เขาไม่ใช่คนลักษณะที่เป็นผงผาง
สามารถที่จะฆ่าคน

แต่ว่ามันก็ไม่แน่คือว่า
เราก็ไม่รู้กับเขานะแต่ถ้ามันมีมันแก้ไข
ตอนนี้มีรายงานจากทางตำรวจนะคะว่าตำรวจสืบสวนภาคสี่เนี่ย
นำตัวบุคคลมาสามบุคคลแล้วที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำค่ะ
โดยไปเจอตัวนอกพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลนะคะ
ว่าสามคนนี้น่าจะเป็นไม่มีไม่ส่วนรู้เห็นก็อาจจะ เห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าสามคนนี้ยังคงให้การวกไปวนมาอยู่เลยส่วนตำรวจที่สอบปากคำเนี่ยก็คือ
ตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีพื้นที่เกิดเหตุเป็นสพบ้านฝางนะคะ ครับ นี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวของนางกันนิกาไปรับศพ ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมิ่งโพวนาราม ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่นะฮะรับศพมาแล้วนะครับ นายพานุวัฒน์เสาทองอายุสี่สิบแปดปี
สามีของผู้ตายบอกกับเรานะครับบอกว่า หลังจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจในอำเภอบ้านไผ่
สิ่งที่เห็นชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือรถกระบะเนี่ยนั่นเป็นรถของเขาอย่างแน่นอน
เพราะอย่างแรกคือแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยมันตรงกันนะครับแล้วเขาก็จำรถของเขาได้ทุกอย่าง
เพราะเป็นคนแต่งรถเองกับมือ มั่นใจว่ารถที่ขับผ่านกล้องวงจรปิด
เป็นรถของเขา ส่วนผู้ชายที่สวมเสื้อยืดสีแดงที่ขับรถไปเนี่ย
ไม่กล้าฟันทงเหมือนกันว่าเป็นใคร แต่มันก็คลับคล้ายคลับคลากับเพื่อนของภรรยาคนหนึ่ง
ซึ่งผู้ชายคนนี้เคยมาหาภรรยาที่ร้านขายของชำนะแล้วชายคนนี้เนี่ยที่ขับรถกระบะเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นคนร้ายจริงเนี่ยก็จำได้ว่าช่วงบ่ายของวันที่ภรรยาหายตัวไป
ผู้ชายคนนี้มาหาเขาที่บ้านเขาก็พยายามสอบถามว่าเออเห็นเล็กไหม
เป็นชื่อเล่นของภรรยาเขานะฮะชื่อเล่นของผู้ตายนะเล็กไปไหนเนี่ยเห็นไหม
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ตอบนะครับเหมือนกับจะรีบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นแต่เขาเปิดอะไรดูทีวีอะไรนั่นแหละ
อยู่วิ่งอยู่แถวบ้านไผ่เลยไป
ผมพอจะคล้ายคิดว่า
เพราะว่ามันไม่รู้จะว่าเป็นเดาเป็นใครนะว่า
เพราะว่าผมไม่ค่อยไปก้าวไก่กับเรื่องเพื่อนแฟนผมเลย

อภิษฐรรมศพคืนแรกนะครับ ทางญาติให้เหตุผลว่าไม่อยากจัดงานหลายวันนะฮะ
เดี๋ยวก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ อะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะ
เชื่อว่าหลายท่านที่เห็นคลิปเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหสงสารเด็กกันมาก ใช่ค่ะ